เห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอเหมือนกัน

วังนาคินคำชโนธค่ะอำเภอบ้านดุง
นะคะชาวบ้านนักท่องเที่ยวไปไหว้ขอพร
จากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
นักท่องเที่ยวไปกันตลอดเลยก็คือสามจุดนะคะ
ที่คนแน่นเลยก็คือลานพิธีบวงสวง

แล้วก็จุดที่ขาดไม่ได้รอบต้นมะเดือยักษ์

ก็จะมีคนเอาแป้งไปทาหาเลขเด็ด
ขูดหาเลขเด็ดกันนะคะตามความเชื่อของแต่ละคน
ก็เห็นเลขต่างกันไปแล้วแต่คนเห็น
ขันน้ำมนต์ก็มีน้ำตาเทียนให้ส่องกันเหมือนเดิม นะคะ ครับ
บางคนก็เห็นเป็นเหล็กนั้นเหล็กนี้
เห็นไหมจะบอกเลขไม่ได้เลยเนอะ
ลานบวงสวงก็มีนาคน้อยมารำถวายปู่ย่านะคะ
รำเสร็จเขาดูตรงนี้ค่ะมีภาพรำเนอะ
ดูที่การชูนิ้วค่ะ อ่า มีไหมนาคน้อยมาไหมวันนี้

ต้นไม้เขาก็ไปเอาแป้งโรยไปขูดขูดนี่เขาไปขูด นะคะ อ่า
ตรงนี้มีเท่านี้ใช่ไหมอันนี้มาแล้วมาแล้ว
เขาบอกให้ดูที่นิ้วว่าชูนิ้วกี่นิ้ว
แต่รำก็ต้องเป็นนิ้วประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
ก็สี่นิ้วสามนิ้วอะไรก็ว่าไป

ไปสุพรรณบุรีหน่อยครับวัดไผ่แขก
ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

ก็มีผู้คนมาเยอะแยะวันนี้มาทำบุญกัน
มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โดยเฉพาะหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
และพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะครับ
ก็มากันทั้งวันคึกคักไปหมดนะฮะ
แล้วที่เป็นที่สนใจหน่อยวันนี้ก็คือ

ก็ต้องออกแรงมากกว่ากระบองปกติ

ใครจะได้ออกมาหมายเลขไหนอะไรยังไงนะครับ

ปกติเนี่ยจะต้องมีแต่มันหายไปด้วยนะครับ
ทางวัดก็เลยได้ทำอันใหญ่มา
ปกติเนี่ยมีอยู่อันเล็กแต่มันหายไปเยอะนะครับ

เอาแบบใหญ่เลยใครเอาไปไม่ได้
ใช่ของเดิมอันเล็กหายฮะเอาอันใหญ่เลย

ที่วางอยู่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
คนก็จะมากันเยอะตรงนี้นะครับมาดูอ่างน้ำมนต์นะกลับ

แล้วทุกคนก็จะต้องเดินไปกระซิบขอพร

ข้างหูพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีด้วย
ถึงจะสำเร็จตามความตั้งใจ
พาไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะครับ
หมู่สองอำเภอนายง

ต้นมะม่วงเบาออกผลกลางกิ่งช่วงกลางลำต้น

เจ้าของบ้านชื่อว่านายละอองหยกยี่อายุห้าสิบค่ะ
หน้าบ้านมีต้นมะม่วงเบาปลูกอยู่ สี่ถึงห้า ต้นค่ะ
แล้วก็มีต้นมะม่วงเบาต้นหนึ่งสูงสี่เมตร

ผลออกมาที่กิ่งหกผล

ส่วนผลลูกอื่นนะคะไปออกปลายกิ่งตามปกติ
แต่มันจะมีต้นหนึ่งออกแบบตรงกลางเลยค่ะ

ไม่แน่ใจอะก็เนี่ย

สูงสี่เมตรอายุสิบห้าปี

เขาดูเรื่องตัวเลขกันอยู่ไม่ใช่ให้หิว

ใช่ค่ะ แล้วก็ดูการประกาศรางวัลจากไทยรัฐทีวีค่ะ